คุณผู้ชมครับเรื่องของการ ทิ้งขวดวายแก้ววายลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
เพราะบนเรือเนี่ยวันที่เกิดเหตุแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจหลักฐานบนเรือเนี่ย

ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ต้น
ว่ามันก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเอ่ยอะไรเอ่ยที่เห็นจังหวะที่คนบนเรือลินวายให้
ทุกคนก็มีแก้วทุกคนก็ดื่มวายแล้วทำไมหลังเกิดเหตุแก้ววายมันเหลือแก้วเดียว
อย่างน้อยถ้าดูภาพ คุณแตงโมก็ถือแก้ว

คุณกติกผู้จัดการก็ถือแก้ว

คือยังไงมันมีมากกว่าหนึ่งใบแน่ใช่ไหม
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยนี่ภาพล่าสุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มาเนี่ย
ใครยื่นอะไรไปทิ้งก็ไม่รู้

หลังจากที่เกิดเหตุคุณแตงโมตกเรือไปแล้วนะครับ
เรือลำนี้ทิ้งอะไรลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
ทีนี้พอหลักฐานต่างเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จากการสืบสวนสอบสวนได้เบาะแสอะไรยังไงมา
มันจะเกี่ยวข้องแค่ว่ากลัวเรื่อง เมาแล้วขับเรือ เมาแล้วประมาท
หรือจะมีอะไรมากกว่านั้นอย่างที่คุณชูวิทย์บอกหรือเปล่า

ว่าไม่ใช่แค่วาย
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เอาเรือนะฮะ
เรือแบสโบ๊ทที่มีเครื่องมือพิเศษเนี่ยลงมาสแกนนะหาวัตถุใต้น้ำเลย
ในจุดที่คาดว่าจะมีการทิ้งหลักฐานลงไปพวกแก้ววายขวดวาย
แล้วก็เจอพวกถุงต่างๆนะฮะ ลักษณะเหมือนกับ กล่องใส่ขวด
มีขวดอะไรพวกนี้เปื้อนคงเปื้อนโคนเนี่ยนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานหนึ่งนะฮะนำเรือพร้อมนักประดาน้ำเครื่องตรวจจับวัตถุใต้น้ำเนี่ย
ไปหาวัตถุในคดีเป็นพยานวัตถุคือแก้ววายทรงสูงที่คุณแตงโมใช้ดื่ม
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ เราได้ข้อมูลมาพบว่าก่อนที่ทั้งหกคน
คำบอกดื่มวายไปสองขวดแชมเปญขวดหนึ่ง แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าหนึ่งลังนะครับ ค่ะ
เอาไปดื่มระหว่างร่องเรือ แล้วพบว่า
ตำรวจไปย้อนดูที่อู่จอดเรือเนี่ยนะครับพบว่ามีรังวาย
ถูกทิ้งเอาไว้ที่กองเก็บของในสภาพรังยังใหม่อยู่
เป็นวายนะครับกลิ่นผลไม้เหมาะกับผู้หญิง อ่าเนื่องจากมีกลิ่นหอมของ
ผลไม้ คือพอดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยพบว่าวายชนิด
นี้ใช้ดื่มกับวายที่ต้องเป็นแก้ววายทรงสูงนะฮะเป็นแบบเดียวกับที่
ใช้ถือกันระหว่างร้องเพลงบนเรือก็มีถ่ายรูปบนเรือก็มีคาดว่าคนในกลุ่มเนี่ย
นำวายยี่ห้อนี้แช่ในกล่องเก็บความเย็นแล้วเอาขึ้นเรือ
ทิ้งเอาไว้ที่อู่จอดเรือ มีรายงานนะครับว่าหลังเกิดเหตุมีการ ค่ะ
ขวดวายทั้งหมดพร้อมกับแก้ววายออกไปจากเรือ
เหลือแก้ววายทรงต่ำกับขวดน้ำดื่มสองขวด
แล้วก็กล่องเก็บความเย็นที่ใช้แช่วาย
วันเกิดเหตุมีพยานในเหตุการณ์ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ยืนยันว่าเห็นขวดวายเป็นจำนวนมากกลิ้งไปมาอยู่ในเรือ
ให้ช่วยกันหาคนตกน้ำ
แต่พอเรือลำนี้ออกไปแล้วมีการไปตามหาเจอ

มันเหลือแก้ววายอยู่ใบเดียว กับขวดน้ำดื่มสองขวด อืม ค่ะ

ทีนี้มีอีกประเด็นนึงค่ะ
อันนี้คือเปรียบเทียบภาพให้ดู เรื่องของหลักฐาน อ่านี่นะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยมีแก้ววายทรงต่ำ
น้ำดื่มสองขวดกล่องเก็บความเย็น
วันเกิดเหตุพยานบอกเห็นเยอะกว่านี้
ถึงขั้นเห็นขวดกลิ้งไปกลิ้งมาในเรือด้วย

นี่นะคะก็เลยเป็นประเด็นว่าทำลายหลักฐานหรือเปล่า
ถ้าทำลายหลักฐานจริงมันก็สะท้อนให้เห็นถึงเจตนา

อันนี้เป็นประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตค่ะ